ไปนะวงการบันเทิงบ้านเราช่วงนี้คึกคักคึกคลื้น

โดยเฉพาะตอนนี้ค่ะคนในวงการบันเทิงบ้านเราที่เป็นแบบว่ารุ่นใหญ่หน่อย
เขาก็หันมาเสพสื่อของเกาหลีเยอะขึ้น
เป็นงานเพลงเอ่ยซีรีส์เอยต่างนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นั่นเองนะอดีตสมาชิกวง ก็อตเซเว่น

อย่ามาให้ความหวังนะ

มีข้อความที่บ่งบอกถึงสเปคของเจ้าตัว

เขาบอกว่าผมชอบผู้หญิงสุขภาพดี
ออกกำลังกายผิวสีแทน

นี่แต่เขาบรรยายเอาไว้ละเอียดแบบนี้เลยนะ

ก็ลองจดดูนะคะแต่บอกเลยว่า

เขานำเอามาโพสต์ในไอจีส่วนตัวค่ะ
และด้วยความปลื้มแจ็คสันพี่บุ๋มก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าบุ๋มจะลุกไปออกกำลังกายและอาบแดดนะน้องนะ
งานนี้นะคะแม่ทำเพื่อแจ็คสันเลยนะคะแล้วก็จากโพสต์นี้ค่ะบอกเลยว่ามารุมมาตุ้มสุด
เพราะว่าเหล่าตัวแม่ในวงการพาเรทกันมาแสดงตัวว่าเออตรงสเปคแจ็คสันกันเพียบเลยคุณผู้ชม
ด้านคุณเนยโชติกาเองนะคุณแม่ลูกสองที่สามีตัวจริงของเขาเนี่ยก็หล่อมากอยู่แล้วนะ
ยังบอกว่าสเปคนี้นี่มันหนูเองค่ะแม่นางมาเม้นแบบนี้
ลูกทุ่งสุดแซ่บแตรอาสยามเองก็ยอมรับเลยว่านี่มันข้าพเจ้าชัดเลยเด้อ
อด้านรัศมีแขเองก็ไม่น้อยหน้าค่ะกรี๊ดแรงมาก
เพราะคิดว่าตัวเองคะแนนนำอย่างแรกเลยคืออะไร

อย่างที่สองคือนางออกกำลังกาย
สั่นคลอนเพราะว่าแจ็คสันระบุว่าผู้หญิงนี่แหละ

แต่ที่ดูจะตรงโผล่เป๊ะเลย
ต้องรีบแสดงตัวก็คือพี่การาแมคุณผู้ชม
คือพี่แมร์ก็แชร์เหมือนกันค่ะภาพนี้ตัดเพาะไปถึงแจ็คสันว่า

แต่สำหรับตัวพี่แมนแล้วนั้นแค่แท็กก็คือ

คุณผู้ชมว่าจริงไหมตรงทุกอย่างหรือเปล่า

จริงพี่แมร์เขาก็ผู้หญิงสุขภาพดี
ผู้หญิงออกกำลังกายเป็นผู้ใหญ่แล้วนางก็มีเสน่ห์
แต่งานนี้ถึงพี่แมร์จะคะแนนลอยลำแค่ไหน
เจอรุ่นใหญ่อย่างพี่หน่อยบุษกร

บอกว่านี่ผ่านพี่ก่อนนะคะ พี่เคนก็เลิศแล้วนะเขายังจะไปแจ็คสันหวังอีกเหรอ เป็นยังไงเสน่ห์ของหนุ่มแจ็คสันแค่ภาพนี้ภาพเดียวทำเอาเหล่าแม่ๆของวงการขิงกัน
นะคะตอนนี้แฟนคลับบอกว่าแม่ไปต่อคิวหน่อยนะแม่นะ ยังอีกหลาย คิวใช่และอีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้หัวแถวท้ายแถวอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะตอนนี้